ข่าวเช้าหัวเขียวครับ ครับแล้วก็ต้องต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามือนะฮะ

จิกไว้ไอ้สองข่าวนี้หนูจิกไว้

เมียหลวงไปกับแม่ของสามี

ไปที่พิธีมงคลสมรส

ทำให้เมื่อวานนี้นะครับโอ้โหมีคนดูไลฟ์นี้เยอะทีเดียวครับ

แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสค้าอยู่

ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ

คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงคนนี้

หมายถึงเป็นเมียหลวงใช่ไหม อ่าถ้าเป็นเมียหลวงคนนี้
แล้วเห็นสามีกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น
ส่งไลน์มาบอกหรือว่าในเฟสก็ได้ว่า

คุณจะทำยังไง เอออยากรู้เหมือนกัน อืม ฮะ

ผู้หญิงคนที่เอาทะเบียนสมรสมาแสดงเป็นเมียหลวงครับ
บอกว่ากำลังจะเข้าไปในงานแต่งงานที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตะมนต์ท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
เมื่อเข้าไปถึงก็เห็นภาพที่เห็นนั่นแหละ
สามีของเธอกำลังอยู่ระหว่างเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึง
ในงานก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ
มีแขกเรือมาร่วมงานมาเป็นศักดิ์ขีพยาน
ซึ่งในช่วงพิธีสงฆ์กับคุณผู้ชมแม่ของฝ่ายชายนะครับ
ท่านนี้ยืนเคียงนะฮะฝ่ายเมียหลวงเข้าไปผลักหัวลูกชายดู

พระก็สวดไป เออนี่แหละนะฮะ
อย่างที่ก๊อฟบอกพระท่านก็คงทำตัวไม่ถูกอะ
มีพระรูปหนึ่งสายตาก็หลอกแหลกหลอกแหลกเหมือนคือจะทำยังไง

แล้วระหว่างนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันครับ
ระหว่างฝ่ายเมียหลวงกับสามี

ที่เป็นเมียหลวงนะแต่ที่ที่แบบ
ที่มันสะเทือนใจหน่อยไล่แม่ตัวเองอะ

โดยได้ยินเสียงฝ่ายชายพูดชัดเจนว่า

ผู้หญิงคนที่ไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ

เป็นเมียหลวงฮะบอกว่าชายที่สวมเครื่องแบบสีขาว

เป็นสามีของเธอมียศเป็นสิบตำรวจตรี
สังกัดนะครับอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
ซึ่งจดทะเบียนสมรสและอยู่กินกับเธอมาสิบหกปีแล้ว
แล้วเธอเองก็ยังอาศัยอยู่ที่บ้านของพ่อแม่สามีด้วย
คุณผู้ชมดู กราฟความสัมพันธ์

ลูกสาวด้วยกันสองคนคนโตสิบห้าคนเล็กห้าขวบ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ยอมรับว่าพอจะรู้ระแคะระคายมาสักปีแล้ว
สามีไปคบกับผู้หญิงอีกคนนึง
แต่สามีก็ทำตัวปกตินะฮะกระทั่งช่วงเช้ามืดวันเกิดเหตุนี่แหละ
สามีตื่นแต่เช้าเลยบอกจะไปเข้าเวรนะฮะ
ขณะที่เจ้าสาวก็ประกาศว่าจะแต่งงานในวันนั้นพอดีพอดี
กับแม่สามีก็ลองไปดูที่บ้านผู้หญิงคนดังกล่าว
ก็ไปเจอภาพบาดตาบาดใจนี้จริงครับ
จึงเอาทะเบียนสมรสมาแสดงแล้วก็ไลฟ์
เพื่อประกาศให้สังคมได้รู้ได้เห็นถึงสิ่งที่สามีทำกับเธอและครอบครัวครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยว่าผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงรู้มานานหรือยัง
คือต้องบอกว่าฝ่ายผู้หญิงที่เขาอยู่ในภาพเป็นเจ้าสาวคนนี้
เหมือนอันนี้อันนี้ฝั่งเมียหลวงพูดนะว่าฝั่งเจ้าสาวคนนี้ประกาศไปทั่ว ว่าเธอ กำลัง จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ตอน นี้แขกร่วม งานเต็มเลยนะคะ
แสดงว่าผู้หญิงที่สวมชุดเจ้าสาวก็รู้อยู่เต็มอกว่าฝ่ายผู้ชายก็มีภรรยาอยู่แล้ว
อันนี้เป็นฝั่งเมียหลวงเขาบอกไง ว่าผู้หญิงคนนี้เปล่าประกาศไป ทั่วว่า เนี่ยกำลังจะ แต่งงาน ใช่ เราไปกันดีกว่าเขาไม่ ต้อนรับเราแล้
แต่ฝ่ายผู้ชายอะไม่บอกเก็บความลับเงียบแต่ตัวเมียหลวงรู้อยู่แล้ว
ใช่เพราะตอนที่วันที่จะไปแต่งงานบอกเมียหลวงว่าไงฝ่ายชายบอกว่าพี่จะไปเข้าเวร
เมียหลวงก็ถามว่าไปเข้าเวรจริงหรือเปล่า ทำอะไรคิดดีๆนะ อ่า เออ ค่ะ
แต่ฝ่ายผู้ชายยืนยันก็จะไปเข้าเวรนี่ไง สุดท้ายก็ไปแต่งงาน
ผู้หญิงก็เลยอะเข้าเวรใช่ไหมล่ะก็ตามไปสิครับ
ก็เลยเกิดเป็นคลิปตามภาพในติ๊กต๊อกดังมากในโซเชียลนี่กระหน่ำเหลือเกิน
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์มันจบลงนะเพราะว่าพ่อของฝ่ายผู้หญิงในภาพ
พ่อของเจ้าสาวเขาบอกว่าให้มันจบไปก่อนให้มันผ่านไปแล้วกัน
ให้สองแม่ลูกเมียหลวงกับแม่สามีกลับไปก่อนแล้วกัน

เสร็จสับปุ๊บฝ่ายผู้ชายไปโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่า
ผมขอโทษทุกคนด้วยครับ
นี่ไงขอโทษลักษณะปกป้อง
ผมผิดเองคนเดียวอีกฝ่ายไม่รู้เรื่องด้วยเลยสักนิด

คอมเมนต์นี่ทัวร์ลงกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลมากคุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าก็ตอบว่าแหละว่าผู้ชายไม่ควรทำแบบนี้
คุณมีเมียแต่งงานอยู่กินกันมาสิบห้าสิบหกปี

แต่ว่าก็ไม่ควรทำแบบนี้อันนี้คนก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะนะฮะ
ผู้หญิงที่เป็นภรรยาหลวงเมียหลวงก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คอีกครั้ง
บอกว่าตอนนี้ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตมีผู้ไม่หวังดีตามข่มขู่ให้ลบคลิป
ขณะเดียวกันก็มีเพื่อนและชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก
ถึงถามคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นฝั่งของเมียหลวงคุณผู้ชมจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้นะครับอะทีนี้มันมีคลิปอย่างที่พี่เบิร์ดได้เล่าให้ฟังให้ดูคลิปไปว่าคุณแม่ของฝ่าย
ผู้ชายเนี่ยเดินเข้าไปในงานขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดให้พรคู่บ่าวคู่สาวอยู่เนี่ยนะเนี่ยก็เอามือผลักหัวลูกชายแบบนี้แล้วก็ต่อว่าต่อขานต่อหน้าพระสงฆ์ไป
หลังจากที่มีภาพนี้ก็มีพระรูปหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นคือพระมหาภัยวันวรวันโน
พระนักเทศเนี่ยแหละฮะก็ออกไปโพสต์เฟซบุ๊กหยิกแก้มหยอกลักษณะแบบว่า
หลวงพ่อทำไมไม่ห้ามโยมล่ะครับ นั่งกันอยู่ตั้งหลายรูปหลวงพ่อจะสวดต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้นะครับเจ้าบ่าวหัวทิ่มไปแล้วนะครับหลวงพ่อพระมหาไพวันก็โพสต์แบบนี้นะฮะ
แล้วฝากไปถึงแม่ของฝ่ายชายว่าโยมโยมก็รอให้หลวงพ่อกลับวัดก่อนก็ไม่ได้
อันนี้ผมลักษณะคือเสียงประมาณนี้แต่ว่าเขาโพสต์เป็นเฟซบุ๊กนะฮะ
ผมใส่อารมณ์ให้นิดหน่อยนะฮะแล้วก็แฮสแท็กว่าขายหน้าขายตา
เพื่ออรรถรสในการรับชม เอออะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วฮะ
ไม่รู้สุดท้ายการแต่งงานของบ่าวสาวในภาพสำเร็จไหมเขาเป็นบ่าวสาวเป็นสามีภรรยากันโดยสมบูรณ์ไหม
แล้วเขาจะกลับไปหาเมียหลวงเขาไหมเพราะทะเบียนสมรสยังคงมีอยู่
ไม่ได้นะตามกฎหมายคือข่าวนี้ที่เรานำเสนอไม่ใช่เอามันอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
อยากให้รู้ในแง่ของข้อกฎหมายด้วยนะคะ มันมีหลายแง่มุมมาก
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณมีใบทะเบียนสมรสกับใครค้างอยู่คุณไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสซ้อนได้
แล้วผู้ชายมีอาชีพอะไร แล้วจะบอกว่าไม่รู้ได้ไหม เออเป็นตำรวจด้วย
ไม่ได้นะแล้วที่สำคัญคุณเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยาหลวงนะ
เข้าไปฟ้องผู้บังคับบัญชา คุณรู้ไหมคุณตั้งโดนตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงได้ด้วยนะคะ
แต่ดูลักษณะเหมือนลูกชายก็ไม่ค่อยจะอะไรกับคุณแม่เท่าไหร่นะ
ให้คุณแม่กลับบ้านไปก่อนเนี่ยนะ
คุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับฝั่งภรรยาหลวงนะคะ
เขาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับสามี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
แต่ก่อนหน้านี้คบกันมานานกว่า สิบห้า ปีแล้วนะ
จับได้เมื่อต้นปีหกสามว่าสามีเนี่ยแอบไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร

เนื่องจากว่าแคร์ความรู้สึกของลูกสาวทั้งสองคนนะฮะ
เมื่อวานนี้ทราบว่าสามีกำลังจะแต่งงาน
อยากรู้ความจริงว่าใช่อย่างที่ชาวบ้านเขาพูดกันหรือเปล่า

ก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับแม่สามี
โดยมีลูกสาววัยสิบห้าปีขอไปด้วย
แล้วคลิปที่ไลฟ์สดเนี่ยคุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนถ่าย

ช็อกมากเลยนะว่าทำไมพ่อของน้องถึงทำแบบนี้นะคะ
แต่น้องสติดีนะเขาตามถ่ายคุณแม่ตามถ่ายเหตุการณ์ทุกอย่างได้หมด
คุณผู้ชมบอกแบบนี้นะคะว่าภรรยาหลวงเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปไลฟ์สดให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
แต่ตอนแรกเขาเข้าไปในงานตั้งใจว่าจะไปแสดงตัวว่าเขาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ถูกอีกฝั่งเนี่ยไล่ออกมาจากการแต่งเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าอยากให้พิธีเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น
หมายถึงว่าว่าที่เจ้าสาวคนใหม่บอกว่าอยากให้งานแต่งเป็นไปอย่างราบรื่น
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่แต่เธอมองว่าเฮ้ยไม่ได้มันไม่เป็นธรรม
หมายถึงว่าภรรยาหลวงตัดสินใจไลฟ์สดเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ว่าสามีไป แต่งงาน กับผู้หญิงคนอื่น ทั้งที่ยังมีใบทะเบียนสมรส ค้างอยู่กับ เธอ วันนี้ แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะเป็นสักขีพยานให้สิบ ตำรวจเอก ครับ

ก็กลางคืนเขายังบอกว่าเขาจะไปเข้าเวรตอนเที่ยงคืนเขาจะไปเข้าเวร
ก็เลยถามว่าเหมือนระแคะระคายเนอะผู้หญิงเรา
ก็เลยแบบก็เลยบอกเขาว่าจะไปอะตัดสินใจดีแล้วเหรอ
จะไปแน่เหรอคิดดีแล้วนะเขาก็บอกอะไรเนี่ยคนจะไปเข้าเวรจะไปทำงาน
ทางฝ่ายเจ้าสาวเขาก็เลยขอให้ออก บอกว่าอย่าเพิ่งมากวนงานแต่ง
เขาขอแต่งงานกันก่อนก็นี่ก็งงว่าทำไมเขาถึงยังแต่งกันอยู่
ก็เลยไปแสดงตัวแล้วก็ไปชี้แจงให้ฝ่ายเจ้าสาวทราบว่าเนี่ยเป็นใคร
มีทะเบียนสมรสนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้เลิกกันกับฝ่ายตัวผู้ชายนะ
ก็เลยเล่าข้อเท็จจริงให้เขาฟังแล้วก็เหมือนในข่าวในคลิปเลยค่ะ
แต่เราไม่ได้มีเจตนาไปพังงานเขา เขาก็เลยบอกว่าขอให้คนที่ไม่ใช่แขกออกไปก่อน
ก็เหมือนในคลิปอะค่ะที่เขาบอกให้พ่อเจ้าสาวบอกว่า ใครที่ไม่ใช่แขกเข้าไปในงานนะ
ให้แจ้งความข้อหาบุกลุกตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยเหมือนเขาก็พยายามติดต่อกลับมานะคะ
ว่าจะเอายังไงต่อหรือยังไง เขาเขาบอกมาเขาตามหาอยู่แล้วเขาไม่รับสายเขา แล้วเขาขู่เขาขู่อะไร
เขาก็เลยบอกว่าให้ให้ลบเฟสซะ ขอให้ลบเฟสให้ลบคลิปทั้งหมดแค่นั้นแหละ แต่ผมว่าลบก็คงลบไม่ทันนะ ใช่
ฝั่งผู้ชายเนี่ยคือบอกให้ลบคลิปใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเท่าที่ฟังภรรยาหลวงพูดเนี่ย อืม
แปลว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ย อีกฝ่ายเนี่ยเขาก็รู้นะ
ว่าผู้ชายเนี่ยมีภรรยามีลูกอยู่แล้วนะคะ
คุณผู้หญิงที่เป็นภรรยาหลวงบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเธอแล้วก็ครอบครัวเธอ
เธอตัดสินใจไปที่สารคดีเด็กเยาวชนและครอบครัวที่จังหวัดชายนาฏนะคะ
ไปพร้อมกับทนายความนั่นนะคะที่ยืนข้างเธอนะ
เพื่อไปยื่นฟ้องดำเนินคดีกับฝ่ายเจ้าสาวที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่

ส่วนตัวสามีแจ้งความไหม
ไม่มีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะ
เพราะเธอบอกว่าอยากให้โอกาสสามีกลับตัวกลับใจแล้วก็กลับมาดูแลครอบครัว

เพราะลูกสาวสองคนก็คือสิบห้าปีกับห้าปีห้าขวบเนี่ยนะคะ
ยังต้องการพ่อยังต้องการพ่อค่ะ
สิ่งที่เธอบอกว่าน่าเสียใจแล้วก็สะเทือนใจที่สุดคือ
ตอนที่ไปไลฟ์สดเนี่ยลูกสาววัยสิบห้าปีเนี่ยเธอไปด้วยนะคะ

ตอนนี้ลูกสาวกับก็ถูกเพื่อนถามว่าทำไมพ่อถึงทำแบบนี้นะคะ
ก็เป็นห่วงความรู้สึกของลูกสาวมากเลย
อย่างที่ปุ้ยได้บอกคุณผู้ชมไปว่าฝ่ายผู้ชายเป็นตำรวจใช่ไหม
การที่เป็นตำรวจเป็นทหารมีหน้าที่รับราชการแบบนี้
การกระทำแบบนี้มันจะกระทบกับหน้าที่การงาน
ด้านผู้กำกับการสพเมืองชัยนาธฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของฝ่ายชายฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ย
ทราบเรื่องทั้งหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีการสั่งให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
ว่ามันมีมูลความผิดหรือไม่อย่างไรถ้ามีก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ว่าไปตามผิดคือข้าราชการถ้าเกิดผิดแบบนี้เขาก็ลงโทษนะ
อาจจะไม่ได้แบบเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรให้ตามระเบียบใช่ไหม
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นงอกออกมาไม่แน่ใจว่าจะเป็น

หรือว่าเธออาจจะปฏิเสธก็ได้นะคะสำหรับภรรยาหลวงเพราะ
สุดค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะที่เป็นที่ปรึกษาด้านศัลยกรรมความงามของคลินิกแห่งหนึ่งค่ะ ติดต่อเธอไปนะคะทัก Facebook เธอไปไปหาเมียหลวงที่ไปบุกงานแต่ง ครับ
บอกว่าสนใจไหมมาเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกด้านความงามภายใต้โปรโมชั่น
อะไรรู้ไหมโปรเจกต์โมทั้งตัวให้ผัวเสียดาย
ชื่อโปรเจกต์เขาเนอะ โดยเธอและหมอจะทำศัลยกรรมให้ทั้งตัว
แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย ตอนนี้ก็เกิดเป็นแฮชแท็กทีมเมียหลวง
แล้วก็แฮสแท็กแม่ผัวในดวงใจ นี่นี่นี่ กำลังจะอ่านพอดีเลย
ชื่นชมแม่สามีคนนี้เหลือเกินว่าดีจังเลย เนี่ยฮะ ผมโอ้โห
ตอนนี้ในไลฟ์เดือดมากครับผมเลือกข้อความที่อ่านได้แล้วกัน
ข้อความนี้เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วแม่ผัวในดวงใจอีกอันหนึ่งที่มีคน
แสดงความคิดเห็นมาบอกว่าพระท่านก็ทำตามหน้าที่ของท่านเออนะฮะ
ก็สงสารพระนะคะแต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูข่าวนี้แล้วนะ
ในมุมหนึ่งเรื่องของข้อกฎหมายต่าง
เราอยากให้ศึกษากันด้วยนะคะว่า

คุณไม่สามารถจดทะเบียนสมรสสอบฟ้องได้
แล้วผู้หญิงเนี่ยถ้ารู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วเนี่ย
แล้วคุณยังไปแต่งงานเนี่ยคุณก็โดนฟ้องได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
แต่ฝ่ายชายก็หนักนะ